ตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจเหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
เข้าไปปฏิบัติภารกิจกันเจ็ดนาย
นายที่เป็นบัดดี้และเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน
อีกคนถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
เมื่อวานนี้คนเจ็บเนี่ยถูกลำเลียงออกมาได้แล้วแล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็เพื่อนอีกห้าคนออกมาจากพื้นที่ป่า
วันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
นำทีมแพทย์เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนสพทองผาภูมินะคะ
ฮอลำนี้ไปยังพื้นที่ป่าที่ผู้เยอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ปฏิบัติภารกิจนำร่างนายคาทาวุฒิกลมเกลียวเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนออกจากพื้นที่
เขาก็มีการทำพิธีบวงสวงตามความเชื่อของชาวกะเหลี่ยงด้วย
เพื่อให้การทำงานเนี่ยราบรื่นเจ้าหน้าที่ปลอดภัย
พอฮอจะลงถึงพื้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือผู้เสียชีวิต
นะคะอันนี้เป็นภาพพิธีบวงสวงค่ะก็จริง
จริงแล้วคือด้วยความที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยเวลาเข้าป่า
โอกาสประสบอุบัติเหตุมันเยอะมากเพราะด้วยความที่มันเป็น เอ่ออากาศยานแบบใบพัดกว้าง เวลาถ้ามันเจอกิ่งไม้หรือเจออะไรแล้วเสียการทรงตัวนิดเดียวเนี่ย มันตกทันทีนะคะใช่ฮะ เรียบร้อย ครับ
ทีนี้ด้วยความที่พื้นที่เนี่ยเป็นป่าดงดิบมีต้นไม้หนาทึบ
ฮอไม่สามารถลงจอดที่พื้นได้ค่ะ
เลยต้องมีการใช้ขอนไม้เนี่ยวางตั้งเอาไว้เพื่อให้ฮอเนี่ยลงตรงนั้น
แล้วก็ใช้กำลังแรงของเจ้าหน้าที่นะคะ
ในการที่จะยกร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา
สุดท้ายภารกิจลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
สามารถนำร่างของนายคาทาวุฒิกลับมาที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ป้อมปี่ที่ตำบลปรังผลอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้
ห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบสอง กิโลเมตร ตรงจุดนั้นเป็นจุดอำนวยการนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วค่ะแล้วก็นำร่างส่งไปชนะสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
อย่างที่บอกว่าคนเจ็บก็คือนายภาคภูมิมะเกิดนะคะ
ถูกนำตัวออกมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วแล้วก็ส่งโรงพยาบาลรักษาตัวแล้วนะคะ
จากนั้นช่วงบ่ายบ่ายสองโมงค่ะทหารใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ติดตามเข้าไปด้วยนะคะ
เป็นการนำเจ้าหน้าที่อุทยานอีกห้าคนครับ
ที่เข้าไปดำเนินภารกิจด้วยกันตอนแรกค่ะซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าห้าคนนี้เป็นพยานแล้วนะ
ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรกันขึ้นก็ลำเลียงเจ้าหน้าที่อีกห้าคนออกมาจากจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็มีทั้งอาวุธปืนและมีดที่ใช้ก่อเหตุด้วย
บรรจุเอาไว้ในถุงสีดำนี่จะเป็นตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจนำพยานทั้งห้าขึ้นรถไปที่สถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามค่ะว่าพี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเหรอ
เขาเป็นเพื่อนรักกันแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นพวกพี่อยู่ตรงนั้นพวกพี่รู้อะไรบ้าง
ทุกคนบอกได้แค่ว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ตอนยิง
เพราะตอนนั้นต่างคนต่างก็วิ่งหลบแต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แต่ก่อนหน้านั้นตอนที่ปฏิบัติภารกิจด้วยกันผู้ตายก็ดูปกติ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครในทีมเลยแม้แต่นิดเดียว

ไม่รู้ไงว่าตอนนั้นก็วิ่งกัน อ๋อหมายถึงตอนนั้นสองคนนั้นก็คือแยกไปเหรอคะ อ๋อ แล้วก็ ก็คือต่างคนต่างวิ่งหลบ วิ่งหลบเลยกี่นัดนะพี่ที่ได้ยิน สองนัดเป็นเป็นปืนพก ครับผม สอง ปืนลูกซอง เป็นปืนลูกซอง ไม่แล้วได้ยินเสียงเขาทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ไหม ไม่ครับไม่ทะเลาะ แต่แต่ก่อนหน้านั้นเขามีอาการยังไงพี่ก่อนที่จะเกิดเหตุตอนที่เดินเดินไปด้วยกัน ก็ปกติครับ เขาเขาบอกไหมว่าคิดถึงภรรยา จะไปสอบพออยู่น้อย อ๋อคิดถึงครับ
ด้านนายเทวินมีทรัพย์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ก็บอกนะคะว่าภารกิจถือว่าลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี
ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้ทั้งหมดนะคะ
เรื่องนี้สาเหตุและปมการก่อเหตุยังคงเป็นปริศนาค่ะ

สรุปสำนวนคดีเบื้องต้นคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับองค์กร
น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านะคะแต่เบื้องต้นในส่วนของอุทยานเองเนี่ย
มีหน้าที่ในการดูแลแล้วก็เยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และผู้บาดเจ็บให้ได้ดีที่สุด ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งต้องขออนุญาตชี้แจงค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะคะทางเอ่อทางทีมข่าวเนี่ย
มีการนำเสนอภาพข่าวผู้เสียชีวิตคลาดเคลื่อนต้องขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ย คือนายคทาวุฒิแต่ว่าภาพที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้
เป็นภาพของนายวรวัฒน์จารุวัฒนพงศ์พนักงานพิทักษ์ป่าสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่หนึ่งภาคกลาง
ครับ อืม นะคะ คนนี้ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือผู้เสียชีวิตนะคะ อ่า
คือเมื่อวานนี้เราใช้ภาพผิดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราก็เลยขอโทษและชี้แจง
แล้วก็มีการเข้าไปพบกับคุณวรวัตรแล้วนะคะเพื่อขอโทษ
ซึ่งคุณวรวัตรเองก็เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะแล้วคุณวรวัตรยังให้ข้อมูลชุดนี้กับเราด้วยนะ
บอกว่า สองคนที่ก่อเหตุทั้งคนเจ็บและคนตายเนี่ย ครับ
เป็นลูกศิษย์ของเขาเองเขาเนี่ยอบรมมาด้วยตัวเองว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันมาก
สนิทกันถึงขั้นดูแลลูกให้กันได้ด้วยซ้ำส่วนตัวเลยไม่เชื่อว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ
จนทำให้มันเกิดความสูญเสียรุนแรงแบบนี้แต่สาเหตุจะเป็นอะไรตอนนี้
ไม่มีใครตอบได้จริงๆ ครับ ขณะที่นางสาวศศินภาสุติอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าเธอยังติดใจนะ
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตจริงจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ที่ผ่านมาสามีไม่เคยปรึกษา
ไม่เคยมาระบายอะไรให้ฟังส่วนตอนเข้าป่ามีการโทรคุยเป็นระยะด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็คุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนประมาณสักเที่ยงของวันที่ยี่สิบสี่
พฤศจิกายน สามีบอกเธอเดี๋ยวตรงไหนมีสัญญาณฉันจะโทรหาเป็นระยะระยะนะ
แต่ไม่ได้บอกว่ามีความเครียดหรือมีความผิดปกติอะไรไม่มีไม่บอกไม่พูดไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้น
จนกระทั่งเช้าวันต่อมาพอมาทราบว่าสามีเสียชีวิตเธอช็อกทำอะไรไม่ถูกครับ
ส่วนข้อมูลจากพยานที่บอกว่าก่อนตายเนี่ยสามีบ่นคิดถึงเธอ เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องนี้
แต่ที่ผ่านมาสามีจะบอกเสมอว่าคิดถึงลูกนะ
ลูกสองคนแปดขวบกับสองขวบ
อันนี้สามีพูดตลอดบอกตลอด
หลังจากนี้จะขอรอความชัดเจนจากตำรวจ

หลังจากนี้เตรียมรอทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยติด
ต่อให้ไปรับศพกลับสุโขทัยครับ ก็ติดใจเรื่องการตายของเขาอยู่อะค่ะก็รอตำรวจอย่างเดียวค่ะตอนนี้รับได้ค่ะแค่ขออยากให้รู้ความจริงแค่นั้นนะคะ ตอนนี้ได้คุย
พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งวิทย์ห้องแซง
ท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ
ท่านบอกว่ายังไม่สามารถสรุปสาเหตุของเหตุการณ์ได้นะ
เพราะต้องรอผลการชนะสูตรร่างของผู้เสียชีวิต
เพื่อยืนยันสาเหตุการตายที่ชัดเจนก่อน
โดยได้สอบปากคำพยานไปแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดปากนะฮะ

ซึ่งการสอบปากคำจะแล้วเสร็จภายในวันนี้ครับ

โดยมีรายงานข่าวจากการสอบพยานในที่เกิดเหตุ
ให้การบอกว่าผู้เสียชีวิตมีอาการเครียดคลั่ง
พูดถึงภรรยาแล้วก็เอามีดปลายแหลม
คล้ายกับดาบปลายปืนนะคุณผู้ชม
ตรงไปฟันแล้วแทงผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่ในเปรย์
ตอนนั้นหัวหน้าชุดตะโกนให้ทุกคนหาที่หลบ

วิ่งไปหยิบปืนลูกซองยาวของหนึ่งในเจ้าหน้าที่เนี่ย

แล้วใช้ไฟฉายส่องหาผู้บาดเจ็บฮะ

จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับปั้ง
ไม่นานนัดที่สองก็ดังตามมา
จากนั้นทุกคนก็วิ่งไปดูผู้เสียชีวิตครับ
ก็พบว่าใช้ปืนลูกซองยิงเข้าคอด้านขวา
กระสุนฝังในนะครับไปตุงตรงท้ายทอย
สภาพศพเนี่ยนอนกอดปืนลูกซองอยู่ครับ

เพราะว่าสอบปากคำพยานแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวดูรอผลชนสูตร